คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูภาพนี้ค่ะเหตุการณ์ที่สมุทรปราการนะคะ
มีผู้หญิงคนนึงเขาขับรถออกมาจากซอยครับ

มีรถตามหลังมาไม่รู้ไม่พอใจอะไรอะ
รถที่ตามหลังมาคว้าปืนยิงใส่เลย
คาดว่าคงไม่พอใจที่รถคันหน้าขับช้า
คาดว่าแค่สาเหตุนี้เลยนะ แล้วยิงเขาเลยเหรอ
ยิงเขาเลยแล้วยังโชคดีนะคะที่คนที่อยู่ในรถเขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
แล้วรถที่ถูกยิงใส่ลูกเขานอนอยู่เบาะหลังด้วยนะ
เด็กนอนอยู่เบาะหลังนะคะไปดูภาพกันค่ะ

รถคันนี้ค่ะออกมาจากซอยรถที่โดนยิงนะ
เขาก็ขับช้าช้าออกจากซอยก็ต้องช้าต้องมองก่อนเออออกมาได้ไม่ได้ยังไงรถเยอะไหมครับ
แต่รถข้างหลังที่ตามมาเนี่ย มาแบบชิดเลยใกล้เลยนี่ค่ะ อ่า
แล้วยิงใส่รถคันข้างหน้าเลยนะรถคันข้างหน้าคือเป็นรถฟรีดนะคะฮอนด้าฟรีด
อันนี้จังหวะเขาก็ ขับเลี้ยวเข้าไป ข้างหลังเป็นกระบะนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ ยิงใส่ท้ายรถค่ะมีจังหวะแซง
ก็แซงขวาไปทางนู้นแล้วก็พ้นกล้องไป ใช่

ไม่รู้ คาดว่านะคาดว่าไม่พอใจที่รถคันหน้าขับช้า
หงุดหงิดมั้งหรือยังไงยิงใส่เขาเลยอะตีหนึ่งครึ่งนะคะ
คืนสิบห้าพฤศจิกายนนะคะก็คือเมื่อคืนนี้แหละ
ถนนพระราชวิริยาพรมุ่งหน้าถนนนครเขื่อนขันธ์อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

ยังดีนะคุณผู้ชมในรถไม่มีใครเจ็บนะ
หลังเกิดเหตุนะคะนางสาวนาลีปาลักวงณอายุทยาอายุสามสิบปี
เจ้าของรถฮอนด้าฟรีดนะคะเขาก็ตรวจดูร่องรอยกระสุนที่ยิงใส่รถเขาอะนะคะ
มีรอยถูกยิง นี่ค่ะกันชนท้ายรถ มีหัวกระสุนปืนด้วยนะคะ
เขาแจ้งความกับตำรวจสพพระประแดงค่ะ
นางสาวนาลีบอกว่าคืนเกิดเหตุเขาก็ขับรถออกมาจากถนนพระราชวิริยาพร
่งหน้าถนนนครเขินขันรถกระบะสีดำจี้ท้ายมาเลยนะคะ

พอไปถึงสามแยกนิตยาซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
แล้วรู้สึกเหมือนรถสายไปสายมา
ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นเสียงท่อไอเสียของรถจักรยานยนต์ซิ่งที่ขี่อยู่แถวนั้น

นี่เป็นภาพแบบภาพเรียลไทม์เวลาจริงเลยนะ

คือควรจะต้องช้าอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าการจะออกมาจากซอยหรืออะไรแบบนี้มันต้องมองซ้ายมองขวาให้ดี

แต่ประเด็นคือจะช้าจะเร็วจะยังไงคุณจะไปยิงเขาได้ยังไง

ชนท้ายอยู่เลยเธอบอกตกใจมากจริงจริงเพราะท้ายรถน่ะ
ลูกนอนอยู่ที่เบาะหลังค่ะ
ด้วยความที่มันทางมันมืดแล้วก็
พอดีว่ามีเด็กเล็กนอนหลับอยู่หลังรถก็เลยไม่อยากขับเร็วมาก
แต่ก็เหยียบประมาณสี่สิบหกสิบอะค่ะก็กลางอะค่ะ
ขับมาเรื่อยแล้วก็สักพักก็เหมือนเห็นรถกระบะคันสีดำ
จี้มาเรื่อยพอจี้มาเรื่อยหนูก็ยังไม่ได้เอกใจอะไรมาก
ก็ขับมาเรื่อยนึกว่าไม่มีอะไรแล้วก็คือกำลังเตรียมแยกตรงนี้ค่ะ
ตรงเซเว่นเนี่ยค่ะ ใช่กำลังจะแยกมาแยกนิตยาเนี่ยนะ
พอเริ่มตีโค้งมาเรื่อยเขาก็จี้มาเรื่อยแล้วก็ได้ยินเสียงปืนนะคะ
ดังขึ้นกี่นัดครับ แล้วตอนที่ยินเสียงปืนดังขึ้นเนี่ย เอ่อนัดหนึ่งค่ะ
กระบะคันนั้นยังยังตามอยู่ไหมหรือว่าตามค่ะตามตามไปถึงตรงไหน
ตามจนถึงคาวเทคเลยค่ะจนถึงปั๊มก็คือพอพอพอเลี้ยวมาได้ยินเสียงยิง
ปึ้งเขาก็ตีไฟชิดซ้ายเลยเหมือนพยายามจะให้หนูจอด
หรืออะไรก็ตามสักอย่างแต่หนูก็ไม่ได้จอดเพราะหนูหนูหนู
หนูไม่คิดว่าเป็นปืน ผู้เสียหายก็เลยบอกว่าเธอไม่ได้มีศัตรูที่ไหนเลยนะคะ
ไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครมาก่อนด้วยนะคะก็เลยคาดว่าสาเหตุก็คือรถกระบะที่ตามหลังมา
อาจจะไม่พอใจที่เธอขับนำหน้าแล้วก็ขับช้าแต่เธอบอกว่าถ้าไม่พอใจแล้วโอ้โห
ถึงขั้นเอาปืนมายิงใส่กันแบบนี้เลยเหรอถ้ากระสุนมันเจาะผ่านเข้าไปในรถเนี่ย
มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าลูกเธอนอนอยู่เบาะหลังโดนกระสุนมันจะเกิดอะไรขึ้น
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็ไล่ดูตามเส้นทางเพื่อตามตัวคนขับกระบะมาสอบปากคำ
แล้วก็ดำเนินคดีนะคะ หรือถ้าคุณคิดว่ารถคุณไม่ได้ทำ
อาจจะโดนจากที่อื่นอะไรมาก็ได้คุณก็ถูกต้องต้องรีบมาพบตำรวจว่าเออผมไม่เกี่ยวใช่ไหม